คุณผู้ชมคนเราเนี่ยตายกันเพราะความเข้าใจผิดมาก็หลายเคสแล้วนะคะ
แต่ว่าเคสที่เกิดขึ้นที่ชะอำจังหวัดเพชรชบุรีเนี่ย
ยังไม่แน่ใจนะว่าตกลงจะเป็นการเข้าใจผิด

เขาได้รับคำสั่งจากเจ้าของไร่บอกว่าให้ช่วยไปจับไก่ในเล้าหน่อย
ก็พากันมาจับไก่ในเล้าสองคน คนดูแลเล้าไก่ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไร เ ห็นคนมาด้อมๆมองๆเหมือนจะจับไก่แล้วก็ได้ยินเสียงไก่ร้อง ควักปืนยิงเลย ตายหนึ่งเจ็บหนึ่งแต่ทีนี้เขาบอกว่า ครับ โอ้
คนที่มาจับไก่กับคนดูแลไก่รู้จักกันดี
แต่คนก่อเหตุบอกว่าไม่รู้จัก
นึกว่าขโมยเหรอเออนึกว่าขโมย
ลองฟังเรื่องสองเรื่องนี้ดูคุณผู้ชม
เหตุการณ์เกิดขึ้นในเล้าไก่ที่บ้านหลังหนึ่งในตำบลห้วยทรายเหนือนะคะ
ในที่เกิดเหตุพบผู้เสียชีวิตก็คือนายกฤษดาจันสว่างอายุ สามสิบสอง ปี
คนนี้โดนยิงเข้าที่หน้าอกซ้ายหนึ่งแผลค่ะ
ส่วนคนที่ได้รับบาดเจ็บคือนายศักดิ์สิริแสนเสยาอายุห้าสิบหกปี
คนนี้ถูกปืนตีเข้าไปที่หน้าด้านซ้ายจนเป็นแผลแตกอย่างที่เห็นนี่เลย
ถามคนเจ็บก่อนกันละกันฟังเรื่องจากฝั่งคนเจ็บก่อน
นายศักดิ์สิริบอกว่าตัวเขากับนายกฤษดาผู้ตายเนี่ยจะมาจับไก่ในเล้า
แล้วปรากฏว่านายสมบัติเรืองทิพย์คนดูแลเล้าไก่

อยู่ก็เดินเข้ามาแล้วชักปืนพกที่พกติดตัวมาเนี่ย
ตบเข้าหน้าเขาเลยจนเขาล้มลงไม่พูดไม่จาอะไรทั้งสิ้น
เขารีบตะโกนบอกนายกฤษดาบอกว่าให้หนีไป
แต่ปรากฏว่าไม่ทันนายสมบัติยิงโป้งเข้าไปตายเลย
แล้วก็ตบพี่ ตบกูแล้วก็ตบผมตบผมก็บอกเขาออฟวิ่ง เพราะเขามีปืนผมเห็นไงเขาตบผมรู้ว่าเป็นปืนไงเราก็รู้แล้วโอ้ปืนนี่หว่า ตบรู้เลยเงยหน้าก็ตบ ถ้ายิงก็คือน้อง
ไม่คิดว่าจะต้อง จะเหตุเกิดเหตุการณ์แบบนี้คิดว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ คนเราน่าจะคุยดีๆไปเลย

เนี่ยนายศักดิ์สิริบอกว่าเขารู้ว่าพวกผมเป็นใคร
นี่คือนางสาวสุนิสามุดฟักนะคะภรรยาของนายกฤษดาผู้ตาย
เธอบอกว่าจริงแล้วเนี่ยก่อนเกิดเหตุ
เธอกับนายกฤษดาจะพาลูกชายไปฟอกไตที่โรงพยาบาล
แต่อยู่คนที่ดูแลไร่ในบ้านหลังนี้
โทรมาหาสามีบอกว่าให้ช่วยจับไก่ในร้าวให้หน่อย
สามีเธอก็เลยขี่จักรยานยนต์ออกมากับนายศักดิ์สิริ

แต่กลายเป็นว่ามาถูกยิงเสียชีวิตซะก่อน

ทีนี้ฟังเรื่องราวของผู้เกาะเหตุบ้าง

พอก่อเหตุเสร็จปุ๊บหนีเลยค่ะ

มาพร้อมกับปืนขนาดสิบเอ็ดมมที่ใช้เกาะเหตุ
ฟังเรื่องของเขาหน่อยเขาบอกว่า

คิดว่าต้องมีคนมาขโมยไก่แน่เลย

เห็นเป็นผู้ชายสองคนกำลังจับไก่อยู่
เขาก็เลยชักปืนตีเข้าไปที่หน้าของนายศักดิ์สิริหนึ่งครั้ง
แต่ทีนี้นายกฤษดาที่ตายอะ

ผมไม่รู้ว่าเขาคือใครนึกว่าจะเป็นคนมาขโมยไก่

เขารู้จักผมเขารู้แล้วว่าพวกผมเป็นใคร
ตำรวจเลยบอกว่าเดี๋ยวต้องขอสอบปากคำ

รวมถึงคนที่เป็นเจ้าของไร่
ที่โทรมาบอกให้นายกฤษดาไปจับไก่

เพื่อจะได้ดูว่าตกลงแล้ว

มันจะเป็นการเข้าใจผิดเข้าใจผิด